กรณีที่ครูเจี๊ยบแล้วก็น้องหยอดโดนยิงแถวถนนสุนทรโกษาแถวคลองเตยเนี่ยคุณผู้ชม
ตอนนี้ตำรวจก็คุมตัวแปดผู้ต้องหาไปฝากขัง

นั่งแล้วก็ข้างหลังเนี่ยมีกระเป๋าสะพายแต่ถอดเสื้อนะ ใช่
แล้วก็จะมีเป็นเหมือนผู้นำจิตวิญญาณนั่งอยู่มีเสื้อช็อปอยู่ข้างหลัง
ลักษณะเหมือนเป็น เป็นแก๊ง จะไม่ใช่แก๊งอาชีวะเราจะไม่ใช้คำนี้

แล้วก็มีคำสอนมีคัมภีร์อะไรต่างนานาคุณผู้ชมมีมากกว่านั้นอีกอะสิ
มีรอยฟันเฟืองเป็นรอยปั๊มน่ะ
ปั๊มเหมือนเอาอะไรร้อนประทับไว้
ลักษณะน่าจะเป็นสัญลักษณ์ที่พอทำภารกิจเสร็จปุ๊บเนี่ย
ก็จะได้รอยฟันเฟืองมา เออเป็นอย่างนั้นเลยคุณผู้ชมฮะ อ๋อเหรอ
แต่ดูแปดคนหน่อยแปดคนที่ถูกพนักงานสอบสวนสอนอทุ่งมหาเมฆเนี่ย
พาไปฝากขังต่อสารอาญากรุงเทพใต้
แล้วโดนแจ้งข้อหาซ่องโจรเลยนะคุณผู้ชมก็มี
นายวรงชัยกันศรีนายวุฒิพงศ์ผลคำ
นายสรรปกรณ์พันนานนทศักดิ์
นายสหัสสวัสดิ์ ภักดีนอก นายจิรายุทธ สุวรรณศุภ
นายธนากรพันธองคำนายอภิเดชนาคประกอบ
และนายธนพัฒน์เกรดชาตินี่คือแปดคนครับ
สภาพนี้เป็นยังไงล่ะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวให้ดูคืออิดโรยเลยนะ
แล้วระหว่างนำตัวไปขึ้นรถเนี่ยทีมข่าวพยายามจ่อไมค์ถาม

หรือเพื่อนที่มาบอกว่าทุกคนเป็นแพ้
ที่ตำรวจจับไปนั่นแพ้หมดเลยจริงหรือเปล่า

โดยสารก็พิจารณาคำร้องฝากขังแล้วอนุญาตให้ฝากขังได้
ต่อมาครับญาติและทนายความมายื่นคำร้อง
ขอปล่อยตัวชั่วคราวทั้งแปดคนเลย
แต่สารไม่อนุญาตเนื่องจากว่าเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูง
จังหวะที่ เจ้าหน้าที่ ของสนทุ่งมหาเมฆเนี่ย
พาตัวลงมานักข่าวถามอะไรเขาไม่ตอบเลยนะ
แล้วพฤติการก็ถือว่าร้ายแรงด้วยครับแปดคนนี้
รวมไปถึงพนักงานสอบสวนก็คัดค้านด้วย
หากปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยอาจจะหลบหนีได้

ส่วนผู้บังคับการตำรวจนครบานห้าครับ
พลตำรวจตี วิทยาวัฒน์ชินคำ
ระบุว่าผู้ต้องหาทุกคน ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับ
แต่มีบางคนนะให้การเป็นประโยชน์
แล้วไอ้สัญลักษณ์ฟันเฟืองที่ผมบอกไปอยู่ที่แขนซ้าย

พิเดชสหัสวัสดิ์วุฒิพงศ์และจิรายุทธ์เนี่ย
มีสัญลักษณ์ฟันเฟืองเป็นแบบนี้ คุณผู้ชม นี่ นี่นี่คุณผู้ชมดู เออ
เขาบอกปั๊มด้วยความสมัครใจ

ดูดิมันเป็นเหมือนกับแผลคีลอยแผลนูน

มีนัยยะเชื่อมโยงกับการก่อเหตุครับ

แสดงว่าสี่ปั๊มก่อเหตุแล้วสี่รอบหรือเปล่า

นี่คือเขามีระดับไงอนุบาล

ค่ะว่า อนุบาล ใช่อนุบาลเหมือนกับว่าอะ เหมือนติดดาวอะ
ศึกษาข้อมูลเฉยปฐม

ลงมือปฏิบัติได้เป็นระดับมัธยมอะไร

ไม่ดีสิ ผู้การสืบนครบาน

ยืนยันว่าไอ้สัญลักษณ์ฟันเฟือง
แล้วก็เสื้อช็อปที่พบเนี่ยเหมือนที่พี่น้ำแข็งบอกเลย

นั่นแหละก็จะเป็นระดับยศที่สูงขึ้น

ปฏิบัติภารกิจปุ๊บก็จะได้ตราปั๊มมา

ฟังผู้การสืบนครบาลครับ
พวกเขาก็ดูเราอยู่ นะครับนะ ก็ดูเราอยู่ นะครับนะ ก็ดูเราอยู่ นะครับนะ

มั่นใจมั่นใจในพยานหลักฐาน

จะแสดงต่อสารและเอาผิดได้แน่นอน
หลังจากนี้เดี๋ยวจะเชิญตัวมาสอบสวน
ตอนนี้เขาติดตามตัวก็วินกับล้อไง

สองผู้ต้องหาที่เป็นคนลงมือก่อเหตุ
ยิงน้องหยอดแล้วก็ลูกหลงไปโดนครูเจี๊ยบ
คนขี่มอเตอร์ไซค์กับมือปืนนะ
สองคนนี้แหละครับที่ตำรวจจะตามตัวมา

ใครเป็นท่านตอนนี้ก็ร้อนใจ

เทคโนโลยีปฐุมวันครับคุณผู้ชมครับ

ไม่มีนักศึกษาของท่านเข้าไปเกี่ยวข้อง

อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีปฐุมวัน
และคณะนี่ท่านนั่งแถลงข่าวเลย

เกี่ยวข้องกับคดียิงครูเจี๊ยบกับนายหยอด
จากการตรวจสอบพบว่า

เคยเป็นนักศึกษาจริงแต่พ้นสภาพ
การเป็นนักศึกษาไปทั้งหมดแล้ว

สองพันร้อยหกสิบห้า ปีที่แล้วสิท่านใช่ นะ

ไม่มาเรียนเขาให้มาเรียนไม่มาเรียน
ก็เลยให้ออกนะครับส่วนกระแสข่าว

ท่านบอกว่าสถาบันยังรอข้อมูลจากตำรวจนะ

คณะกรรมการตรวจสอบต้องตรวจสอบ

ท่านอธิการบดียังกล่าวถึง

ที่แปะอยู่บนไหล่กันที่ไปปั๊มปั๊มกัน

มันเป็นสัญลักษณ์ของวิศวะทุกที่

อะไรกันยังไงเนี่ยมันเป็นเรื่องของแต่ละคน

ไม่มีการร้องเรียนนะว่ากลุ่มเสรีชนคนปทุมวันอะไรชื่อนี้นะนะ
ไม่เคยนะครับไม่มีการเรียรายเงินจากรุ่นพี่
เชื่อว่าปัญหานี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง
ท่านบอกว่าสถาบันนี้ค่าเทอมถูกจะตาย
แล้วนักเรียนที่นี่เรียนฟรีเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วส่วนใหญ่ก็เรียนไปทำงานไป
ท่านอีกอย่างนั้นถามอีกคำถามหนึ่งและที่มีข่าวว่าอาจารย์เลย
ระดับอาจารย์ของท่านเนี่ยไปค้ำประกันผู้ต้องหาที่ยิงจำได้ไหม
งานแต่งงานดินแดง เขาแต่งงานกันแถวสุทธิสาร
แล้วไปยิงหน้างานเขาเลยจำได้ไหมคุณผู้ชมจำได้ไหม
ปีที่แล้วจำได้ใช่ไหมนั่นแหละนั่นแหละ
ท่านบอกว่ายังไม่เห็นรายชื่ออาจารย์ที่ไปเกี่ยวข้องนะ
เพราะอาจารย์จะทำอะไรก็ต้องได้รับอนุมัติจากท่านอธิการบดีครับ

จากเสียแป้งที่ต้องหาเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องตาม
มันเป็นองค์กรอะไรแบบนี้มันมีด้วยเหรอเคยดูแต่ในหนัง
กลายเป็นรัฐธิไปแล้วมีปั๊มตราปฏิบัติภารกิจมีคัมภีร์คำสอนด้วยนะ
แล้วเหมือนเป็นผู้นำจิตวิญญาณอะไรอย่างนี้เนอะ
จะต้องมาไล่ฆ่ากันแบบนี้เหรอไม่ใช่นี่ไม่ใช่คนไทย